ของน้าก็รสเผ็ดแต่เผ็ดระดับสามเหมือนกัน
ค่ะ ของน้าจะเป็นรสซินเดอเรลล่า

ขอใช้ตัวช่วยแล้วกันฮะตอบสองข้อ
ไอซ์ ชีสครับ ไอซ์และ ชีส

ห้า และ ห้า

ได้ ได้ต้องห้าห้าห้า
แต่ เนี่ย คุณต้องฟังผมตั้งแต่ต้นไงนิกกี้ต้อง
คุณมันคุณเล้าหรือแล้วคุณขื่อคุณชิด

ข้อที่สามนะคะตอนนี้สะสมเงินรางวัลไปแล้วค่ะ

ข้อต่อไปค่ะเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
นะ ถ้าคอแห้งขนาดนี้ แห้งแบบโอ้อยากอยากดื่มอะไรอยากดื่มอะไรหิวน้ำ

ได้ถ้าคอแห้งเดี๋ยวพี่เอาน้ำมาเลี้ยงแขกหน่อย

นี่สวยเลยเจ้าหน้าที่
อันนี้เป็นน้ำผลไม้จากดอยคำ
แพ็คหนึ่งสี่กล่องเท่ากันแตกต่างกันที่รสชาติ
ผม ผม อันแรก เป็นน้ำกระเจี๊ยบขนาดสองร้อยมิลลิลิตรแพ็คสี่กล่องดับกระหายชุ่มคอ
อันที่สองค่ะดอยคำน้ำโสรส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขนาด สองร้อย มิลลิลิตร แพ็คสี่กล่อง
เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอุดมไปด้วยวิตามินซีสูง
และอันที่ สาม ค่ะ น้ำสตรอเบอรี่ดอยคำ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ขนาด สองร้อย มิลลิลิตร แพ็ค สี่ กล่อง
มีทั้งคุณค่าของแคลเซียมและวิตามินรสชาติกลมกล่อมค่ะ

คำถามข้อที่สี่มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ของทั้งสามแบบนี้ แบบไหนราคาถูกที่สุด

มันขึ้นได้ไม่ทุกหน้า ไม่ได้ทุกฤดูกาลใช่ไหม ที่สำคัญคือน้ำสตรอเบอรี่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ด้วย อันนี้ คุณ

ได้ขึ้นได้ทุกหน้า ผลไม้หน้า หนาว นะ ไอเนี่ยแพงสุดแน่นอนสตรอเบอรี่เนี่ยแต่กระเจี๊ยบเนี่ยทำง่ายสุด ถ้าเกิ อ่า

คุณมีความรู้เกี่ยวกับกระได้ดีมาก กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบขอโทษ ใจไม่ไหวจริง กระเจี๊ยบ ครับ ผมอะรู้สึกว่าลังเลระหว่างสองอันนะฮะ
หนึ่งก็คือเสาวรส กับกระเจี๊ยบ ครับ อืม

แต่กระเจี๊ยบเนี่ย เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์

คุณต้องตอบแล้วค่ะว่าน้ำดื่มผลไม้จากดอยคำสามแบบนี้

อย่าดื้อ คุณน่ะดื้อ

คุณต้องตอบแล้วค่ะตอบค่ะตอบตอบ
ตอบเลย ดอยคำ รสกระเจี๊ยบครับ และตอนนี้
ได้ตอบแล้วนะคะเป๊กจะเฉลยดอยคำรสสตรอเบอรี่ค่ะและดอยคำรสสตรอเบอรี่
ราคาอยู่ที่
กล่องค่ะเจ็ดสิบสองบาท
และดอยคำรสสับปะรดค่ะ

คุณแล้วผมบอกคุณแล้วคุณมิกเย้
สุดท้ายต้องถูกกว่า หกสิบ บาทค่ะ
และน้ำผลไม้ดอยคำรสกระเจี๊ยบ

ผ่านไปแล้วค่ะข้อสี่มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ
เป็น สองหมื่นห้าพัน บาทมีคำถาม

นิกกี้กับเลโอ ไปต่อ

ถ้าไปต่อตอบผิด

และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

วันนี้มาเข้างานสายนิดนึง ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ครับ ทำอะไรกันอะ พี่เดือน
กำลังหัดพูดภาษาอังกฤษกัน

พูดไปเล่นไป ภาษาอังกฤษได้ทุกคำไหม เออ
ได้ครับ อย่างปลา fish เฮ้ยสุดยอด
ปลาฟิสเมีย ไม่ฟิต

ปะโถ บ้าบอคอระคังข้าวฝา อย่างสีแดง นี่ไง
เล โอ้ยไม่ธรรมดาสีแดง

มีด โอ้ย ชุดชั้นใน อีโต้ ยางวาโก
เต่า งอยงอย
อ้าว ทำไมมัน เตาไม่ใช่เต่า อะไร จ๊ะ อ๋อได้ยินเป็นเต่า
เตา เมียมีชู้ อั้งโล่ ยิงด้วยลูกโม่
เฮ้ย พี่คะ พี่ พี่คะ ยัง
อย่าอย่าไปบอกว่าฉันอยู่นี่นะ

เบิร์ดไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่ตำรวจ

คือหนูโดนโจรขึ้นห้องอะค่ะ ฮะ
มันขโมยอะไรบ้างลูกเอาตังค์ไปไหม

ไม่มีอะไรสักอย่างค่ะที่พูดมา
เอ้าแล้วมันเอาอะไรไปอะครับ เอาชุดชั้นในหนูไปค่ะ ฮะ
ชุดชั้นใน ชุดชั้นในเอาชุดชั้นในหนูไป
ใช่ค่ะ เอ้าแล้วนี่หนูใส่มาป่ะ

ดูได้อะ
เอาก็บอกเขาไม่ได้ใส่มาเผื่อกับน้องเขาโกหก
แล้วมันเอาไปชุดนั้นหนูไปหมดเลย เอาไปทั้งไม้แขวนเสื้อเลย
เหรอ เออทำไมเป็นคนอย่างนั้นวะ โรคจิต บอลบอลบอล
ครับ กระเป๋าบอลเหรอ
เอ้าก็มีอยู่ใบเดียวต้องเป็นของผมดิ จะไปใช่เห็นถือมา
ต่างจังหวัดอีกแล้วเหรอ แล้วไปหยิบมาทำไมไปวางที่เดิม
อย่าอย่ายุ่งอย่าเปิดอย่าเปิดเดี๋ยวมีอะไรขึ้นมาไปเก็บดีๆ
อย่าเปิดแล้วพูดเลยให้น่าสงสัย เอาไปเก็บดี

ซื้ออะไรมาให้กินแน่ เลยอะพี่บอล ใจดี พี่เบิร์ดนั่นมันชุดชั้นในส้ม
พี่บอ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

น้าแหละ หยุดก่อนอย่าเพิ่งเถียงกันค่ะ
พอดีว่าส้มอะจะรีบไปเรียนตากผ้าไว้อยู่บนห้องมี
ของ ส้มเหรอ มี ไม้แขวนเสื้อใช่ค่ะ
ส้มขอซื้อไม้แขวนเสื้อต่อละกันค่ะ จะขอซื้อไม้แขวนเสื้อ
ใช่ค่ะแต่ส้มหยิบเงินมาแค่ นิดเดียว นิดเดียว ไม่น่านิดเดียวนะดูแล้ว
ไม่เป็นไรมีนิดเดียวโอเค เราไปหนึ่ง นิดเดียวค่ะ
ไปหนึ่งนี่ ไม้แขวนเสื้อ
เอาไปตากสบายครับไม้แขวนเสื้อแบบลวดครับผม ถูกด้วย
นี่มันจะเป็นสนิมติดกับเสื้อยิ่งเสื้อสีขาวนี่สนิมติดง่ายบอล
สมองมีไหมเนี่ย นี่นี่นี่ซ่อมซ่อม
นี่ของพี่นี่แบบห่วง
นี่ใช้ง่ายใช้ง่ายเข้าใจ
ไหม เดี๋ยวพี่แกะไม่ออกแล้วบอกใช้ง่าย เออใช้ง่ายนะ
นี่เอา แขวนไว้นี่ไง ไหนใช้ยังไงทำไงแขวนยังไงให้ดูดิ ง่ายจ
เนี่ยแขวนไว้แล้วก็ตากที่ระเบียง
แล้วก็นี่ใช้ไม้หนีบหนีบหนีบตากสบาย
ชุดชั้นในจะได้ไม่ต้องกลัวไอ้พวกโรคจิตขโมยไป

นี่ของน้านี่ไม้หนีบรุ่นโบราณ
แต่เดี๋ยวนี้ออกใหม่เป็นพลาสติกแล้ว พลาสติกเหรอคะ?

เออ

ของพี่ถูกกว่า ของผมถูกกว่า
เอาอย่างนี้สรุปแล้วที่ตากผ้าอันไหนราคาถูกที่สุด อ่า อ้าวไม่รู้ว่าจะไปตากหรือ

อันนี้แหละถูกสุดเป็นของโบราณโบราณ

ครับ เมื่อก่อนเป็นไม้นี่ปรับปรุงเป็นพลาสติก

น้านี่เอาอีกแล้ว ผมถูกกว่า
ผมถูกกว่า มันเห็นผมถูก กว่าอันนี้ไม้หนีบถูก กว่า
ไม่ต้องเถียงกันกลับข้างในไปตากผ้าก่อนเลยค่ะ ครับผม

นี่ฟังการพรีเซนต์ไปแล้ว

เป็นแบบพวงหรือเป็นแบบไม้หนีบ

เป็นคำถามข้อที่ห้ามูลค่า สองหมื่นห้า

คุณนิกกี้ผมว่าอันนี้แพงนะ เพราะมันมีเหล็ก เออ หรอ

แต่มันไม่ได้ถูกนะอันเนี้ยผมบอกคุณเลย ถ้าเป็นไอ้ไม้แขวนเสื้อพลาสติกอาจจะถูกกว่านี้ รอ

อันนี้ผมว่าน่าจะราคาถูกที่สุดครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามีแค่กิฟต์อย่างเดียวเนี่ย เรายังตากผ้าไม่ได้นะพี่
อ่า เรา ต้องไปซื้อไม้แขวนเสื้อแยกอันนี้เราติดไว้เพื่อไม่ให้ผ้ามันหลุดเออ
ผมตัดอันนี้ออกผมว่าอันนี้แพงสุดเพราะว่ามันมีลวดมีอะไร
อันเนี้ยกับอันเนี้ยคือคุณเห็นป่ะบางทีในร้านขายพวกข้างทางที่แบบทุกอย่าง ยี่สิบอะ มีนะพวกเนี้ย

ข้อนี้จะเป็นข้อวัดใจของคุณด้วย ว่าจะได้ไปต่อหรือว่าจะได้กลับบ้าน ผมว่าอันเนี้ย

ลองจับดูอันนี้หลอกอันนี้ อันนี้มันเยอะ อันนี้มันน้อยอะ

คุณจะเลือกชิ้นไหนราคาถูกสุดค่ะ
คุณมาสามรอบ แล้วถ้าอีกรอบนึงที่ต้องถามคุณจะถามว่าคุณจะเลือกกันไหน เร็วๆเข้า เอา งี้เอางี้เอางี้
วันนี้ผมผมขอใช้สิทธิ์แยกกับนิกกี้เล่น

ก็คือว่านิกกี้คุณเลือกอันนี้ แล้วผมเลือกอันนี้ อะ

ไม่ได้ค่ะ อะคุณนิกกี้ผม

ถ้าคุณผิดผมจะเอานี้หนีบจมูกคุณ แล้วผมผมจะหนีบคุณเต็มหน้าด้วยเอาป่ะ

เอาล่ะ ยืนยันนะคะ ว่าของที่ไหนราคาถูกที่สุด

ขอเฉลยอันแรกค่ะอุปกรณ์ไม้แขวนเสื้อแบบลวดค่ะราคาอยู่ที่

เป็นอุปกรณ์หนีบผ้านะคะแบบตัวหนีบเฉยๆนะคะแบบนี้นะคะ

ไอ้นิกกี้
และอันสุดท้ายค่ะเป็นอุปกรณ์ตากผ้าชนิดทรงกลมพร้อมไม้หนีบค่ะ
ราคาจะต้องถูกกว่า ยี่สิบเก้า บาท
และราคาของไม้หนีบผ้าแบบทรงกลมราคาอยู่ที่
สามสิบหรือเปล่า

สามสิบหรือเปล่า ถ้า
สิบกลับบ้านมือเปล่าเลยค่ะ สามสิบเหรอ และ ช่วงหน้ามาลุ้นกัน